แต่วันนี้ละสวยกว่าเมื่อวาน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อวานเมื่อวานสวย
มื้อนี้ก็สวย สวยกว่าเมื่อวาน มันเป็นไปบ่ได้ มันเป็นไปบ่ได้
มันเป็นไปบ่ได้เพราะว่าอีสันเนี่ย สวยสู้มือ สวยทุกวันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะรู้ก่อนร้อนหนาวกับดาวสุภาษามาแล้วค่ะ
คนงามแห่งทุ่งข้าวแตกกอแห่งนี้มาโชว์ความสวยทุกวัน
แล้วก็พูดคุยเรื่องของสภาพอากาศทุกวันเลย
เมื่อวานนี้ค่ะ ช่วงสายๆแหงนหน้าดูฟ้าอู้ตายตายตายเมฆดำเมฆดำมา
จะแตกฝนหาจะมาอู้ตายแล้วค่ะแล้วเขาก็พัดหายไป
ไม่เอานะคะไม่แตกตื่นนะคะโลกยังไม่แตกนะคะ
เมฆฝนที่เกิดขึ้นดำธมึนเมื่อวานนี้เน้นภาคกลางตอนล่างเนี่ย
เขาเรียกว่าเมฆฝนฟ้าขนองเขามากับลมตะวันออกค่ะ
มาแบบไม่มีอะไรกั้นแล้วก็พัดขึ้นชายฝั่งเข้ามาแบบนี้นะคะ
แล้ววันนี้จะมีไหมเอาตรวจสอบพร้อมกัน
ถ้าดูจากภาพถ่ายดาวเทียมตรงนี้นะช่วงเวลาตีห้าห้าสิบนาที
ไม่น่าจะเกิดปรากฏการณ์เหมือนเมื่อวานนะคะ

เมื่อวานนี้มีเมฆฝนในทะเลอ่าวไทย
แต่ว่าวันนี้เห็นไหมคะไม่มีเลยขาวจ๋องเลยนะคะ
จะเห็นว่าวันนี้ปัจจัยที่ทำให้เกิดฝนเนี่ยน้อยจริงค่ะ

ร่องฝนไม่มีแต่ยังคงมีลมตะวันออกค่ะ
ที่พัดจากทางตะวันออกมาทางตะวันตกแบบนี้
และเขาก็ยังมีความสามารถในการพัดพาเอาความชื้นขึ้นสู่ฝั่งได้
เพราะฉะนั้นภาคกลางตอนล่างภาคตะวันออกภาคใต้ตอนบน

รวมถึงลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ลมมรสุมประจำฤดูช่วงนี้
เขาอ่อนกำลังลงทำให้ภาคใต้เนี่ย
อาจจะมีฝนแบบไม่แรงมากนัก
ถือว่าเป็นช่วงเวลาแห่งการเตรียมตัวค่ะ
ส่วนช่วงเวลาไหนที่มีฝนบ้าง
เช้าเนี่ยเมฆไม่ค่อยมีเห็นไหม

แต่พอช่วงบ่ายเริ่มมีเมฆฝนที่มีความเป็นไปได้

ไม่ได้หมายความว่าเมฆมาแล้วมันจะเกิดฝนได้เลยนะคะ
มันจะต้องประกอบด้วยปัจจัยหลายอย่าง
แต่ช่วงบ่ายเมฆมาแล้วค่ะ

ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่รอยต่อระหว่างภาคเหนือตอนล่าง
ภาคกลางตอนบนแล้วก็ต่อไปที่ภาคอีสานมีภาคตะวันออกด้วย
ภาคใต้ตอนล่างตั้งแต่นครศรีธรรมราชลงมาค่ะ
เมฆฝนเริ่มมาแต่ว่าก็จะต้องดูปัจจัยอื่นในช่วงบ่ายจนถึงค่ำ

แต่ถ้าเป็นฝน ฝนไม่หนักมากค่ะวันนี้
ส่วนเรื่องของคลื่นค่ะทะเลอันดามันนะ
ช่วงนี้มีลมตะวันออกพัดเข้ามาไงคะ
แสดงว่าคลื่นที่เขาจะพัดหาฝั่งแบบนี้อาจจะไม่แรงมากนะคะ
เพราะฉะนั้นก็ยังไปท่องเที่ยวได้นะคะ
นู่นฝั่งอ่าวไทยยิ่งไปเที่ยวได้เลยค่ะ
เกาะพังงานฟูลมูลปาร์ตี้เมื่อไหร่เดี๋ยวเช็คก่อนนะคะ
แต่อาจจะไม่ใช่วันนี้เอาเป็นว่าทะเลอ่าวไทยคลื่นลมสงบไปเที่ยวได้ค่ะ